ว่าไม่สร้างสรรค์เลยนี่นักข่าวไปถามเรื่องไก่ สัมภาษณ์พูดอะไรล่ะ

เรื่องไก่ไปวิภาควิจารณ์แกคนนี้แกงอนจริง

เป็นดราม่าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยท่านตอบสั้น

ว่าจริงแล้วไอ้เรื่องเลี้ยงไก่

เคยมีผู้นำไปแนะนำที่แอฟริกาใต้

ที่จะเลี้ยงไก่คือที่นั่นคือพี่ยากจนมาก

คือเขาบอกว่าไก่เนี่ยเนื่องจากไก่

เคยมีคนที่แบบว่าจะให้เลี้ยงไก่รู้สึกเป็นเอ่อ

เขาเคยพูดเขาบอกว่าแนะนำว่าถ้า
ถ้าสมมุติเรายากจนเนี่ยควรจะเลี้ยงไก่
แต่ต้องเลี้ยงเนี่ยห้าตัวนะ

และต้องเลี้ยงไก่ให้เป็นระบบ

พูดเกี่ยวกับเรื่องเลี้ยงไก่ปุ๊บชาวโซเชียล
ก็ทุกวันนี้โซเชียลน่ากลัวจริง ขุดจริง

เอาปีสองพันสิบหกแล้วกันย้อนกลับไป

สำหรับสถานการณ์ความยากจน

เขาให้คำแนะนำกับแอฟริกาใต้

ต่อวันอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะน้องนะสิ่งที่เขาจะต้องทำคือ
เลี้ยงไก่ งงไหมแต่คุณจะต้องมีเจ็ดสิบบาทอะจะอธิบายให้ฟัง
บิลเกตเขาระบุอย่างนี้ ข้อเสนอเขาอาจจะดูตลกตลก ไหมตลก อ่า
แต่เขาเชื่อว่าหากผู้ที่อยู่ในสภาวะยากจน
แล้วมีไก่ในการเลี้ยงดูตลอดการวางแผนเพาะเลี้ยงไก่อย่างเป็นระบบครับ
ไก่เหล่านี้จะสามารถช่วยชีวิตของเขาให้ดีขึ้นมาด้วย เพราะอะไร อืม
ไก่เลี้ยงง่าย ใช้ต้นทุนต่ำ บิลเกตก็บอกว่าลูกไก่เนี่ย
สามารถกินทุกอย่างที่มันเจอที่อยู่บนพื้นเนี่ยมันกินได้หมดเลย
แต่มันจะดีหากมนุษย์เราเนี่ยให้อาหารมันนะฮะ
เพราะจะช่วยให้มันเติบโตได้รวดเร็วนอกจากเนี้ยแม่ไก่เนี่ย
ต้องการโรงเรือนที่มันจะสามารถกกไข่ได้อ่าและที่สำคัญเนี่ย
ไก่จำเป็นจะต้องได้รับวัคซีน ฉีดวัคซีน
เพราะอะไรวัคซีนไก่เข็มเท่าไหร่รู้ไหมห้าสิบสตางค์ อืมราคา
วัคซีนไก่อะห้าสิบสตางค์เขาว่าอย่างนั้นนะ
ปรากฏบิลเกดเขาเลยบอกในทุกปีเนี่ยถ้าจริงแล้วเนี่ยตอนนั้น
มันสำหรับคนที่อดหยาก เขาก็เลยเสนอบิลเกตเนี่ย ค่ะ
ก็เลยเสนอไปหรอกว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตจากภาวะอดหยากต่อปีเนี่ย
เมื่อห้าปีแล้วนะ มีคนเสียชีวิตจากคำว่าอดอยากเนี่ย
สามล้านกว่าคนเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงไก่
มันก็จะได้กินไข่ไข่มันก็อุดมไปด้วยโปรตีนนะ
แล้วก็สารอาหารจะสามารถตอบรับกับปัญหาเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับปัญหาอาหารโลกได้ โอเคความอดอยากนะของประชาชนเงี้ย
คุณแม่มดดำมีเบอร์หมอชนละนาดด้วย มีเบอร์นายกตู่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ติดต่อติดต่อเพื่อนไปที่เพื่อนทำงานอยู่ที่พัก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
คือพิสูจน์มาแล้วว่าสามารถจะช่วยเหลือประชาชนได้จริง

เขาก็ต้องท่านก็ต้องมีหลายอย่างที่ต้องศึกษา
แล้วก็เผื่อไปปรับยุคปรับเปลี่ยนกับประเทศไทย

ทฤษฎีที่ท่านพูดมายังไง
แต่อันนี้ก็พูดว่าถามว่าผู้นำระดับโลก
เศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกณตอนนั้นน่ะ

คือรายได้ต่อวันเนี่ยเจ็ดสิบบาท

เออรายการเราก็น่าเลี้ยงสักห้าตัวนะแองจี้
ปล่อยไว้เนี่ยเดินเนี่ยน่ารักดีนะพี่ว่าห้าตัว

คุณจะต้องมีพื้นอย่างคอนโดอะเอา

ไม่ได้ อืม ไม่ได้ เขาห้ามเลี้ยงสัตว์ด้วย

ทางโฆษกเขาออกมาพูดว่านายกหมายถึงอะไร

เนาะจริงนายกก็หมายถึงต่างจังหวัด
เพราะว่าไก่เขาทานอาหารง่าย

นะครับเออน่าสนใจในรายการสักห้าตัวนะคุณผู้ชม ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ